สรุปในรอบเดือนมิถุนายนที่ผ่านมากันหน่อย

เพราะว่ามิถุนายนตั้งเป้าเอาไว้ใช่ไหม

ใช่นะครับสิบล้านโดสเป็นเป้าหมายของเดือนมิถุนายน
ต้องฉีดวัคซีนให้ได้สิบล้านโดส
นี่เฉพาะของเดือนมิถุนายนนะครับ
ส่วนวาระแห่งชาติที่นายกเคยประกาศไว้เป้าหมายใหญ่
ภายในปีหกสี่ต้องฉีดให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดส
เรามาวิเคราะห์กันซิว่าถึงเป้าเข้าวิน
หรือเปล่าผมใช้อย่างนี้ถึงเป้าเข้าวินหรือเปล่านะฮะ
มาดูการฉีดในเดือนมิถุนายนก็ต้องนับจากวันที่คิกออฟคือ เจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนเมื่อวานนี้
ก็เลยรวมตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ถึงสามสิบ มิถุนายนก็ในห่วงเดือนมิถุนายนนี่แหละ
ยอดรวมคุณฉีดได้ ห้าล้านแปดแสนสองหมื่นสี่พัน กว่าโดส
ดังนั้นไม่ถึงเป้าไม่เข้าวิน
เพราะวินที่เราจะต้องเข้าคือ สิบ ล้านโดสต่อเดือน

ฉีดสูงสุดในวันที่ แปด มิถุนายน สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด โดส
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงเราตั้งเป้าไว้จะฉีดวันละสี่แสนกว่าใช่ไหม
แต่เดือนมิถุนายนฉีดสี่แสนกว่าได้สองวันเอง
ก็คือวันที่เจ็ดนะคะได้ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่น โดส
แล้วก็วันที่แปดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอแล้วค่ะ

ได้สองวันสองวันแรกของการคิดออฟนะฮะ
อกนั้นก็ฉีดได้ สามแสนกว่าอีก สอง วัน
กว่าถึงหนึ่งแสนกว่าอีกหลายวัน
ต่ำกว่าแสนก็มีนะฮะต่ำกว่าแสนมีสามวันนะครับ
วัคซีนที่ถูกฉีดต่ำสุด
คือในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับ เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดสิบห้า โดส
เฉลี่ยการฉีดก็คือวันละ สองแสนสี่หมื่น โดสเท่านั้นเอง

ล้านโดสไม่ได้นะเดือนมิถุนายนนะครับ

ตั้งแต่มีการฉีดมา ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึงทุกวันนี้

ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะถ้าเราจะนับถอยหลัง
ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสี่วันทันกันไหมจ๊ะ
ผมพูดจ๊ะอีกแล้วไม่ได้นะเดี๋ยวไปเรียนแบบนายกนะฮะ
ตอนนี้บ้านเราฉีดได้ เก้าล้านเก้าแสนสี่หมื่นสี่ร้อยสามสิบเก้า โดส
ทีนี้ยังต้องฉีดเพิ่มอีก เก้าสิบ ล้านโดสภายในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วัน
เฉลี่ยล่ะคะวันหนึ่งนี้ต้องเร่งสปีดฉีดให้ได้เนี่ย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่าโดสนะ
ถามใจตัวเองว่าไหวไหมนะฮะฉีดวันละเกือบ ห้าแสนโดส
เพราะที่ผ่านมาโอ้โหสถิติการฉีดสี่แสนกว่าโดสมีแค่สองวันเอง
ก็คือสี่แสนเจ็ดกับสี่แสนหนึ่งแต่เนี่ยถ้าเกิดจะถึงตามเป้าเนี่ยนะคะ

ใช่ครับนี่เราก็เลยสรุปในรอบเดือนมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ว่าเดือนแห่งการคิกออฟมิถุนายนเราทำถึงเป้าหมายหรือไม่นะฮะ
คือถ้าเขาบอกว่า สิบ ล้านโดสในเดือนมิถุนายน
แต่ว่าเอาไปบวกของเก่าที่เคยฉีดกันมาสี่ล้านโดส
บวกกับห้าล้านโดสเขาก็อ้างได้ว่าจะครบสิบล้าน
แต่ถ้าแยกเฉพาะเดือนออกมามันไม่ถึง มันไม่ถึง
แต่เราก็ต้องดูจะพยายามสรุปให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะคะ
ทุกเดือนทุกเดือนเราจะได้รู้ว่าตอนนี้สเตตัสของประเทศเราเนี่ย

หมายอีกยาวไกลนู่นนะเก้าสิบล้านโดสนู่นนะ ค่ะ